เรื่องของอาหารการกินแล้วต้องบอกว่า
อาหารการกินของเมืองไทยแต่ละภาคมันก็มีความหลากหลายแตกต่างกันออกไป
แต่หนึ่งภาคที่เชื่อว่าทุกคนทานได้กันหมดก็คืออาหารภาคอีสาน
แต่อาหารภาคอีสานเองคุณผู้ชมมันก็มีหลากหลายเมนู
และโดยเฉพาะเมนูที่หากินยากค่ะ
บอกเลยนะลูกครึ่งอีสานแบบดิฉันเนี่ย
ยังไม่เคยทานบางเมนูเลยแล้วจะมีเมนูอะไรบ้างนั้น

มาเด้อพี่น้องเด้อมาม่วนนำกัน

แต่ไม่ใช่พื้นบ้านธรรมดาเป็นพื้นบ้านของภาคอีสานเอิ้นได้ว่า

เมนูแรกคือเมนูที่มีชื่อว่า
ซุปดอกผักติ้ววิว
มาว่ากันด้วยเรื่องของขั้นตอนการทำกันบ้าง
เราก็ต้องไปเก็บดอกผักติ้วจากต้น
เหมือนที่คุณยายกำลังสาธิตทองจันทร์
สาธิตให้เราดูนี่แหละครับ
ว่าแต่จากภาพดูไม่ออกเลยสินะคุณผู้ชม
ว่าดอกผักติ้วหรือคุณยายอะไรเนี่ยสวยกว่ากัน

พอเด็ดดอกผักติ้วออกจากก้านเป็นที่เรียบร้อย

ก็จะนำดอกผักติ้วที่ได้ไปต้ม

เอาเฉพาะส่วนที่เป็นดอกเพียว

เสร็จแล้วให้เตรียมเครื่องปรุง

พริกป่นข้าวคั่วปลาร้า

ต้นหอมผักชีบ้านเรานี่แหละครับ

ใส่ดอกผักติ้วที่เราต้มลงไป
ไปต่อกันอีกหนึ่งเมนูที่รับรองได้ว่าหากินยากมากเช่นเดียวกัน
กับเมนูที่มีชื่อว่าหลามปลาไข่มดแดงแดงแดงแดง
ขึ้นชื่อว่าหลามป่าเราก็ต้องหาปลาซึ่งเป็นหนึ่งในวัตถุดิบกันซะก่อน
โอ้โห ปลาที่จับได้เนี่ยตัวบักเอิบเลยทีเดียวเชียว
เมื่อมีแผนกหาปลาก็ต้องมีแผนกแย่ไข่มดแดง
ซึ่งถือเป็นหนึ่งในวัตถุดิบเช่นเดียวกัน
แต่ก็ต้องระวังกันหน่อยนะแย่ไม่ดีระวังมดกัดจุดจุดจุด

พอได้ทั้งปลาและก็ไข่มดแดงแล้วจัดการหั่นปรงหั่นปลาให้เรียบร้อย
จากนั้นก็นำทั้งปลาและไข่มดแดงมาคลุกเคล้าให้เข้ากับเครื่องปรุงรสต่าง
เกลือน้ำปลาผงปรุงรสพริกคาตะไคร้ใบมะกรูด
ปรุงแล้วก็พักไว้สักครู่เพื่อที่เราจะต้องออกตามหากระบอกไม้ไผ่
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่สำคัญในการทำหลามปลาไข่มดแดงนั่นเอง
เมื่อเตรียมทั้งหมดครบองค์ประชุมแล้ว
ก็ทำการกรอกส่วนผสมที่เราเตรียมไว้ลงไปในกระบอกไม้ไผ่
เสร็จแล้วก็ถึงเวลาประชุมเพลิง

พอเสร็จแล้วก็นำเอากระบอกไม้ไผ่ไปเผาไฟ
เผาประมาณสักสิบถึงสิบห้านาที
ซุปดอกผักติ้วและหลามปลาไข่มดแดง
เป็นเมนูพื้นบ้านหายากนั่นเอง
เวริกูธเวริกูธ

จริงคืออาหารแต่ละภาคยังมีอีกเยอะแยะมากมาย